เดี๋ยวผมจะพาไปรำวงย้อนยุคที่เมืองเพชรเพชรบุรี
เขาบอกว่างานนี้งานใหญ่ครับ
ใหญ่ไหมล่ะ โอ้ ใหญ่จริงอะ สวยด้วย อุ้ยสวย อย่างนี้แหละ

นี่คือรำวงย้อนยุคที่อลังการงานสร้างมาก
เรียกว่าเป็นของดีของเด็ดเมืองเพชรจริง

บ้านเขาร่วมกันสร้างความสนุกสนานแบบนี้
โยกย้ายใส่สะโพกกับนางหางเครื่อง

เซอร์ หรือหางเครื่องก็ได้
เรียกแบบนี้ละกันในขณะที่กำลังม่วนซื่นอยู่นั้นทีมงาน
เราก็แอบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งเจอกับน้องหางเครื่อง
แล้วอาการมันยังไงมันยังไง
เก็บทรงไม่อยู่ ไปดูเลยครับ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
พี่ครับเอาพี่มาออกทีวีอย่างนี้พี่อย่าโกรธผมนะครับ
ไม่ต้องห่วงครับพี่ผมจะบอกอย่างนี้
ถ้าเป็นผมผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ

ของพี่เขาอาจจะแค่คันแต่ของคุณตะคิว
โหยืนเกร็งเลยคนละแบบ
ให้ดูบรรยากาศสนุกสนานนะคุณผู้ชมนะ
เขินอะเป็นผมผมก็เขิน
เป็นผมผมก็เต้นแบบพี่แกนี่แหละ

ฉันไม่เชื่อตอนคุณเต้นไม่ได้มีท่านี้หรอก
ต้องไม่ต้องพูด
ให้ดูแบบว่าบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้
นี่คือที่ตลาดนะคุณผู้ชมเป็นงานเปิดตลาดครับ
ตลาดเพชรยางหย่องที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
เป็นตลาดนัดชุมชนนะฮะที่ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรีเนี่ย
เขาทำขึ้นโดยคณะวิทยาการการจัดการเขาร่วมกับ
บริหารส่วนตำบลยางหย่องอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ตลอดจนประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานต่างๆเขาให้ความร่วมมือกันมาเปิดร้านขายแบบนี้
นี่หลายอย่างเลย ดีของเด็ดเมืองเพชรมากมาย
กินหมี่กรอบอะ ขนม ของหวาน เฮ้ย ของหวานของหวานเมืองเพชรนี่คุณต้องซื้อ
ไปถามท่านนี้ดีกว่าคุณวิทยาเทพอยู่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะ
เขาก็เล่าให้เราฟังว่างานนี้เป็นการช่วยยกระดับฐานการเรียนรู้เกษตรกรปลอดสารพิษ
เป็นการเกษตรปลอดสารให้ความรู้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการชุมชน
และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ชุมชนอีกด้วย
งานนี้นะเขามีทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ขึ้นชื่ออย่าง